ต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองนะคะโดยวันอาทิตย์นี้ค่ะ
จะมีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศซึ่งช่วงบ่ายค่ะ
ทั้งสองทีมที่จะลงแข่งขันก็จะมาเปิดเผยถึงความพร้อมค่ะ
ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้นะคะจะมีการเปิดเผยความพร้อม
มีสเดอะเพรสศึกฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า นัดชิงชนะเลิศค่ะ
ระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดแชมป์ไทยลีกสี่สมัยแล้วก็แชมป์โตโยต้าลีกครับ
พบกับบึงเกตอันกอร์นะคะทีมอันดับที่หนึ่งของฤดูกาลปกติ
ได้สิทธิ์เข้ามายืนรอชิงชนะเลิศอัตโนมัตินะคะ

บุกไปชนะบิคัมแมทบินเยือนทีมแชมป์ลีกเวียดนาม
ในรอบรองชนะเลิศไป สาม ประตูต่อ สอง
รอบชิงชนะเลิศระหว่าง บุรีรัมยูไนเต็ดกับบึงเกดอังกอร์นะคะ
แข่งขันที่สนามสุพัชลาศัยค่ะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม
โดยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะคะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ